ปิดท้ายเบรกนี้ค่ะไปดูปฏิบัติการช่วยเหลือสุนัขตกท่อระบายน้ำที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าของสุนัขนะคะว่าสุนัขเนี่ยตกลงไปในท่อระบายน้ำเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะเป็นที่พึ่งของประชาชนก็มาถึงจุดเกิดเหตุเลยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์ได้รับแจ้งจากนางดัดเรืองอ่อนอายุห้าสิบเอ็ดปีบอกว่าสุนัขแสนรักชื่อว่าเจ้าปีโป้เนี่ย
วิ่งเล่นอยู่หน้าห้องเช่าในซอยคีรีนครตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรี
จู่ในเสียงก็เงียบหายไปเธอก็เลยคิดว่าต้องตกลงไปในท่อระบายน้ำแน่เลย
ก็เลยเรียกกู้ภัยให้มาช่วยกู้ภัยมาถึงปุ๊บเปิดฝาท่อระบายน้ำ
เห็นน้ำเต็มท่อไปหมดคนทุกซอกทุกมุมส่องไปกว่าครึ่งชั่วโมงไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายไม่เห็นด้วยตาก็ได้ยินด้วยเสียงสุนัขเห่าจากระเบียงชั้นสองของห้องเช่า
โผล่หน้ามายิ้มแย้มทักทายแบบนี้คุณผู้ชมดูสิเหมือนมาส่งกำลังใจให้
ถามว่าอ้าวไปทำอะไรกันจ๊ะน้องปิโป้อยู่นี่
ทุกคนก็เลยอ้าวฮาหัวเราะกันไปว่าโอ้โหไปหาตั้งนาน
โป้มาอยู่ชั้นสองได้ยังไงแต่เอาล่ะปีโป้ไม่ตกลงไปในท่อระบายน้ำ